คุณผู้ชมคะมีคลิปมาให้ดูกันนะคะดูแล้วต้องร้องว่าอ้าวเฮ้ย
ได้เหรอ ได้เหรอเออลองไปดู
ชนเต็มเต็มจนท้ายยุบเข้าไปเลยเห็นไหมคะนั่นน่ะมอเตอร์ไซค์ค่ะ
เห็นว่าตอนแรกเนี่ยตอนเขาขี่ไปเขาจะหันแบบเหลียวหลังซ้ายขวานิดนึง

ดูรถกำลังจะเปลี่ยนเลนพอหันหน้ากลับมา
อ้าวเจอท้ายรถสีขาวคันนี้ชนเข้าไปเต็มแรงเนี่ย

ไปช้าช้าด้วยนะ ไปเลย ไปเฉยเลยค่ะ คืออะ
ยังไงล่ะหลายคนก็บอกว่ารถเก่งลงมาช้าเองหรือเปล่า
ทำไมแบบทิ้งจังหวะตั้งนานทำไมไม่รีบลงมา
แต่จริงแล้วเนี่ยเขาจะลงมาเร็วหรือลงมาช้าเนี่ย

เออยังไงล่ะก็เอาเป็นว่าคือถ้ารู้ตัวว่า
คุณคือคนขี่มอเตอร์ไซค์คนนั้นลองเจรจากันหน่อยนะคะ
หรือว่าใครรู้จักก็ลองบอกเขาด้วยคือมันก็ต้องพูดคุยกันน่ะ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
แล้วก็จริงรถทุกคันต้องมีกระจกมองข้างนะ

แต่ไม่แน่หรือว่าเขาเป็นรถวินเทจ
ตอนที่เขาออกเขาไม่ได้ลดราคาให้นะตอนซื้อ
หรือเป็นรถวินเทจหรือเปล่าแบบว่าไม่มีรถรุ่นเก่าไม่มี
ไม่ไม่อุปกรณ์ส่วนควบที่มันเป็นประโยชน์ต่อความปลอดภัยนะคะ